คุณผู้ชมค่ะพูดถึงสาวน้ำตาลชะลิตาส่วนเสน่ห์เนี่ย
ต้องบอกเลยว่าดิกรีความฮอตของเธอเนี่ยพุ่งพลวดเลยจริงนะคะ
งานก็แน่นคิวนี่ไม่ว่างเลย
งานอีเวนต์แทบไม่เว้นแต่ละวันแต่บอกเลยนะเห็นฮอตแบบนี้
ดราม่านี่ก็ตามมาติดเลยนะคะมีดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุกกลุ่นเลยแหละ
ถูกต้องแล้วเธอก็ออกมาเคลียร์พร้อมทั้งกองประกวดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมมันก็มีหลายมุมมองหลายความคิดเห็น
ที่ชี้แจงกันไปหลากหลายทิศทางพูดถึงกันไปหลากหลายทิศทางนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วแต่ที่หลายคนจะวิเคราะห์กันไปนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหลังจากที่เธอกลับมาจากการประกวด
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเอ็กครูซีฟสุดเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปเกาะติดชีวิตสาวน้ำตาลตอนที่เธอกำลังทำงานอยู่เลย
สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ
น้องใหม่ของวงการบันเทิงบอกได้คำเดียวว่าชื่อของเธอตอนนี้
ฮอตสุดถูกพูดถึงไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว
เดายากใช่ไหมว่าเป็นใครมงกุฎมาขนาดนี้
สายสะพายมาขนาดนี้ไม่บอกก็รู้ค่ะว่าชีคือ
น้ำตาลชะลิตาไทยแลนด์ ทีนี้ต้องเสียงแหบนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวเราอยากจะเอาใบหน้าอันผุดผ่องของเรา
ปะทะกับรอยยิ้มแบบจักรวาลของเธอแล้วนะฮะ
บอกได้คำเดียววันนี้เราจะสิ่งร่างเธอไปทั้งวัน
สิ่งความสวยประกบติดตัวน้ำตาลไปทั้งวันเลยค่ะไป

สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่ลูก

วันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงคะแบบเราต้องแต่งหน้าเองอะไรอย่างนี้
ก็จริงเราไม่ได้แต่งหน้าเองก็เป็นแบบพี่ปัญญาแต่งให้
ก็คือเราก็มาร่วมกิจกรรม
เดี๋ยวไปเจอตานได้บนเวทีนี้เลยนะคะ
ก็ติดตามกันนะคะว่าจะมีลุคไหนออกมาบ้าง
ตอนนี้ก็เสร็จงานแรกแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปงานที่สองต่อค่ะ

ตอนนี้น้ำตาลก็ทำงานเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เธอมาพักทานข้าว เราก็เลยต้องมาคุยกับเธอหน่อย เป็นไงบ้างตาลวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะวันนี้ก็วิ่งสองงาน

วิ่งแบบว่าวิ่งวิ่งมากวันนั้นคือกลับถึงบ้านแล้วแบบสลบเลย
มันก็เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ที่ตันได้ทำในเรื่องที่แบบตันไม่เคยทำแล้วก็
ที่ทำอยู่ ถามได้ไหมเงินในบัญชีมันแบบพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยไหมครับตั้งแต่

มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายอะไรอย่างนี้
มันเป็นอุปสรรคหรือว่าต่อบรรทอนกำลังใจเรา

รู้สึกว่าตันได้ทำหน้าที่ของตันได้ทุกวันได้ดีที่สุดแล้ว
ไม่ว่าจะมีกระแสมาอะไรยังไง
ตันก็ในณจุดตรงนี้ตันแฮปปี้แล้วอะ
ความดีมันชนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่ว่าเราจะแบบทำดีแค่ไหน

แต่ว่าตันว่าสักวันหนึ่งต้องมีคนเห็นสิ่งนั้นที่เราทำออกมา
ต่อไปนี้มีจะเจอข่าวรูปแบบไหน

ตรองค่ะ ตรองแน่นอน
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณน้ำตาลมากนะคะ
ที่ให้เรามาตลอดติดตัว

สิ่งความ

ยังไงขอให้มีความสุขกับการทำงานและ